ต้องเอากระดาษกับปากกามาเตรียมรอว่าเจ๊มอยจะบอกทิ้งระเบิดอะไรมา

ดีมากดีมากไม่เป็นไรน้องหนุ่มเดี๋ยวพี่มดดำอ่าน ให้นะอ่านนะครับ
มีข่าวเมาส์มีข่าวเมาส์ให้เผือก

ได้สืบกันอีกแล้วเมื่อเพจเฟซบุ๊คเจ๊มอยรอ

ระบุข้อความว่าเวลาเจอดาราคนหนึ่ง
ดราม่า ด่าผัวร้องไห้ เออ อุ้ย

อ๋อเหรอคุณก็คุณก็ต่อตอนนะต่อไปเรื่อยนะคุณ
พวกมึงเนี่ยก็เห็นใจนางหน่อยนะ

เพราะต้องไลฟ์ขายของรีวิวสิครับ
เพื่อเอาเงินมาประทังชีวิต

สงบลงไม่ด่ากราดไม่แฉผัวแล้ว

ถ้าอยากเจอลูกต้องทำตัวใหม่
ปลขอให้นางจะทำอะไรคิด
อย่าแหวงกันตบปากนะ อ๋อไม่ใช่หนุ่ม ใช่ป่ะ ใช่ไหม

ก็เป็นรายการพี่หนุ่มกับรายการคุณแม่พอกันแหละ

เอ๊ะหนุ่ม

ไม่รู้ ไม่พี่ต้องไปนี่แล้วแหละ ลำไย ลำไย รถเมย์กับพี่หนุ่มยังไม่รู้อะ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

ไม่ได้เจอลูกนะอะไรอย่างเงี้ย กับใครอีกคนคุณไม่ได้บอกว่าตัวแม่ช่องน้อยสี่จะ โอเคก็คงจะใช่ ย้ายค่าย
เขาบอกว่านี่ก็คือเป็นเคยสร้างปรากฏการณ์ให้ช่องคือเรตติ้งสูงมาก
แล้วก็หลายคนเดาว่าเขาจะไปแต่งงานหรือเปล่าตอนนี้กำลังความรักหวานฉ่ำ
แต้วเหรอไม่ก็คือนะเขาก็คือหนึ่งในนั้นก็คือมีคนมีชื่อแต้วไง
คุณแม่ว่าใช่ปะล่ะไม่รู้อะเขาจะหมดสัญญา
ย้ายค่ายไปไหนอะหมายถึงย้ายก็นั่นแหละไม่อยู่ไม่อยู่ช่องแล้วจะไปอยู่ที่อื่น
อืมมันเป็นอนาคตยังตอบไม่ได้เลย จริง ก็อย่างไอ้เคนภูมิภูมิก็เห็นมา
แต่อีกหน่อยดาราเป็นอิสระหมดแล้วล่ะ ใช่ค่ะ
จริงดาราไม่มีช่องแล้วล่ะอีกหน่อยระบบจริงในโทรทัศน์
มันมีการเปลี่ยนอะไรกันเยอะมากทีเดียวตอนนี้นะคะ